ขีดนะฮะสองขีดคุณพระดำเป็นโควิดนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาดำเนินรายการไม่ได้
น่าจะห่างหายจากเราไปน่าจะสักอาทิตย์กว่าเลยล่ะ

เพราะปกติแล้วเจ็ด บวกสาม เจ็ดบวก สามน่าจะสิบวันนะครับ สิบ ใช่สิบ วัน ค่ะเจ็ดบวกสาม
ก็เจ็ดวันน่าจะดีขึ้นแต่หมอก็ให้อยู่ถึงสิบนะครับ

ตลอดที่ผ่านมาตรวจทุกวันตรวจทั้งวันปรากฏไม่ขึ้น
วันนี้ขึ้นชัดเจนมากขออภัยทุกท่านที่ร่วมงานกัน
ติดโควิดเป็นที่เรียบร้อยขอหยุดงานยาวเลยเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า
แต่เขาตรวจ อาทิตย์หน้าจะได้เจอหรือเปล่า

อาทิตย์หน้าได้เจอหรือเปล่า ก็ไม่ ทำไมอะพี่หนุ่ม
ไม่รู้ไงเขาอาจจะต้องแบบว่าอยู่ต่อหรือเปล่า
คือเจ็ดวันแล้วก็ต้องอีกสามอาทิตย์หน้าได้เจอไหมหรืออาจจะไม่ได้เจอ

ต่อไปไม่มีคนด่าอีผีแล้วสิเสียใจ เสียใจจริงหรือเปล่า อืมไม่มีคนด่าผีแล้ว แต่คุณไม่
เสียงนางไม่ได้ เสียงนาง มีอาการอะไรไหม
คือธรรมดาเสียงแหบอยู่แล้วนะ นี่แหบหนักกว่าเดิม ค่ะ
คือเสียงแบบแทบฟังแบบพล่าไปเลยอะ อืม เออ คือแบบเสียงเป็นเป็นแบบเสียงเป็นเป็นเสียงแบบ

ต่อไปนี้พี่มดดำก็จะไม่หน่อยอีกแล้วนะว่าแบบ
จะติดไม่ติดจะติดไม่ติดอะไรอย่างนี้

ไม่รับเหรออาจจะนอนพักอาจจะนอนพักหรือเปล่า

เพราะนางบอกนางจะไปหาหมอแล้วนางก็มียากินนะ

หายไวนะคะเนี่ยบอกให้พี่มดดำหายไว

เนาะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนางตายยาก

เจ็ดวัน ทำไมล่ะ เอาหาย

เสียงเปลี่ยนเลย พี่หนุ่มเสียงเป็นไงเดี๋ยวลองทำให้ฟังหน่อยสิ เสียงแบบโอ้โห
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย